เขาบอกร้องแต่ทางฝั่ง ตรงกันข้าม รัฐบาล ก็
ผมก็ร้องทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านมาโดยตลอดอยู่แล้วนะฮะ
ไม่ใช่ว่าผมจะร้องฝ่ายเดียวมาโดยตลอดไม่มี
แต่ทำไมคนเขาถึงคิดว่าคุณศรีสุวรรณร้องแต่ฝั่ง
ตรงข้ามรัฐบาลตรงข้ามนายกพลเอกประยุทธ์
คนที่ผมร้องเนี่ยมักปรากฏเป็นข่าว
จริงก็ปรากฏเป็นข่าวทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับ
แต่ว่าคนที่เขาไม่พอใจผมเนี่ย
เขาก็อาจจะถือหางอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ
งั้นการที่ผมมาร้องฝ่ายที่เขานิยมชมชอบ
เขาก็จะไม่พอใจก็เท่านั้นเอง

กลัวไม่กลัวผมก็ทำหน้าที่ของผมเหมือนเดิม

ไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหเดี๋ยววันหน้าไปตรงไหนอะไรยังไง

ไม่มีความว่าสะทกสถานในประเด็นปัญหาเหล่านี้
ผมคิดว่าปัญหาที่ผม เจอในวันนี้เนี่ย
น้อยกว่าปัญหาของพี่น้องประชาชน

อีกเยอะแยะมากมายในแผ่นดินนี้ครับ อืม
หนักที่สุดแล้วหรือยังที่เท่าที่เคยเจอในชีวิต
ก็คงไม่มั้งครับ
แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นบทเรียนในชีวิต
อีกบทหนึ่งของการทำหน้าที่ ตรวจสอบนะการ
การทำหน้าที่ตรวจสอบของผมครับนะครับ มันเป็นบทเรียนยังไง
ศรีสุวรรณบทเรียนในชีวิตก็บทเรียนก็คือว่ามันมัน
ในสังคมย่อมมีคนที่เห็นด้วยกับเราในสังคมย่อมมีคนที่ไม่เห็นด้วย
กับเราและกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ย คงไม่ได้อยู่
แต่ในคอมพิวเตอร์อยู่แต่หน้าจอแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น คนที่ไม่
เห็นด้วยกับเราต่อไปนี้อาจจะมีบุคคลที่มีพฤติกรรมอย่างบุคคล
เมื่อเช้านี้ก็คือเข้ามาทำร้ายทำลายเราด้วยฉะนั้นโอกาสนี้เราก็จะต้อง
เอามาเป็นบทเรียนในการที่จะนำไปสู่การระแวดระวังในการป้องกันตัวเอง
มากขึ้นไปไหนมาไหนก็อาจจะต้องมีเพื่อนมีฝูง ร่วมไปด้วย
หลายๆคนอย่างนี้เป็นต้น อาจจะไม่ได้ไปคนเดียวเพราะก่อนหน้านี้ครับ
ผมก็ไปคนเดียวไปกับคนรถนะครับแล้วไปกับน้องที่ช่วยไปถ่าย
รูปให้เท่านั้นเองแต่หลังจากนี้อาจจะมีเพื่อนตามไปด้วย
เพื่อคอยคุ้มครองดูแลป้องภัยให้กับเรา เพื่อนฮะ เพื่อนหรือบอดี้การ์ด
ไม่เรียกว่าเขาบอดี้การ์ดฮะเพราะถ้าเป็นบอดี้การ์ดเนี่ย
มันต้องต้องเป็นบริการที่ฝึกมาโดยเฉพาะ ไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นเหรอ
ไม่เอาครับผมคิดว่าไม่จำเป็น ครับ ไม่จำเป็น
คราวหน้าถ้าโดนอีกนี่จะป้องกันตัวไหมเนี่ยหรือว่าจะยังไง
ก็ต้องดู สถานการณ์ต้องดูสถานการณ์ทุกอย่างต้องดูสถานการณ์จะสู้ไหม
มันไม่สามารถสรุปหรือตอบได้นะวันนี้เวลานี้
แต่เท่าที่ฟังเนี่ยวิชา แม่ไม้มวยไทยส่วนตัวก็มีนั่นแหละ
แต่ไม่อยากใช้ประมาณอย่างนั้นหรือเปล่าครับครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง